กลับมาเบรกนี้ค่ะคุณผู้ชมมาติดตามนางเอกสาวคนเก่งแต้วณฐพรกันบ้างค่ะเธอคนนี้ผลงานเนี่ยโอ้โหไม่เป็นสองรองใครเลยนะคะ
แล้วเฉพาะด้านหลังมาเนี่ยจะบอกว่ามีชื่อเสียงเพราะว่าละครเนี่ยโด่งดังมากเลยนะคะ
กับเป็นละครเกี่ยวกับความเชื่อเรื่องพญานาคนั่นเองนะคะ
ถือว่าเธอแจ้งเกิดแล้วก็ฝากฝีไม้ลายมือในผลงานละครหลายต่อหลายเรื่อง
แต่ว่านี่แหละที่โด่งดังเป็นพลุแตกเลยก็น่าจะเป็นเรื่องที่จบไปที่หลายคนได้ติดตามกันไปนะคะ
จากละครเรื่องนาคีนั่นเองเธอรับบทเป็นพญานาคนะคะ
แล้วก็เมื่อวานนี้ซึ่งก็เป็นวันออกพรรษาค่ะ
นางเอกสาวก็ได้ไปร่วมรำบวงสวงบูชาองค์พญาพิสัยศรีสัตนาคราชค่ะ
ในพิธีเปิดงานเทศกาลออกพรรษาบั้งไฟพญานาคโลกที่ลานนาคาเบิกฟ้าวัดไทย
ริมฝั่งแม่น้ำโขงอำเภอพลพิสัยจังหวัดหนองคายค่ะ
ก็ดูความงดงามอ่อนช้อยของเธอกันได้เลยอย่างที่เห็นนี่แหละค่ะ อืม หลายคน
การรำของแต้วแล้วอยากถามแต้วว่ามีอะไรบ้างไหมที่เธอทำไม่ได้นะคะเล่นละคร
ไม่ว่าจะให้พูดภาษาอะไรก็พูดได้หมดอย่างภาษาอีสานเธอก็ว่าวได้เก่งเขาว่าอย่าง นี้ พอต้องอู้กำเมืองก็ต้องโอ้พูดได้ เหมือนกันนะ คะภาษาเหนือได้รับเสียงชื่นชมล้นหลามค่ะ การรำการแสดงก็สวยสดงดงามอืมค่ะ โอ๊ยพูดได้เลยค่ะ
เรียกได้ว่าเป็นนางเอกสาวคุณภาพอีกหนึ่งคนของวงการบันเทิงบ้านเราเลยทีเดียวนะคะ

รำแล้วก็ภาษาต่างนะคะ
และที่สำคัญคุณต้องจำบทเป็นภาษานั้นด้วยนะคะ

ต้องบอกว่าแต้วไม่ได้เรียนเกี่ยวกับรำนะ

แต่ว่าลีลาท่วงท่าเนี่ยแหมธรรมเนียนเหมือนเรียนมาเลย